ที่ชาวบ้านที่ฉะเชิงเซาเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้
บอกว่าไปจอดรถแถวข้างโรงพยาบาล
ก็เลยพยายามบอกตำรวจว่าเปลี่ยนเป็นเขียนใบสั่งไปได้เหรอ

คือถ้าล็อกล้อเนี่ยโอ้โหทีนี้มันยุ่งเลยนะมันไปไหนไม่ได้เลย
กว่าจะไปโรงพักกว่าจะมาไขที่ล็อกล้อกันเดี๋ยวจะไปเสียใบสั่งเดี๋ยวไปเสียค่าปรับเอง
แล้วมันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นตอนที่เขาไปถึงโรงพักกันนะฮะ ผมมาร้องเรียนวันนี้นะครับแต่ว่ากลับโดนคนเนี้ยครับ
ผมนะครับมาว่าผมร้องเรียนมากเกินไป ทุกคนเห็นพยานนะครับผมถ่ายวีดีโอเรียบร้อยนะฮะ ผมร้องเรียนปกติของการจราจรปกติกับโดน ตำรวจคนนี้ครับที่นั่งตรงนี้ครับสภ.ฉะเชิงเทรานะครับ มากระชากมือถือผมเมื่อกี้นะฮะ
นี่ในมุมของเจ้าของคลิปนะฮะบอกว่าตำรวจนายนี้เนี่ย มา ตบ มาปัดมือถือเขาเนี่ย เขาถูกล็อกล้อ เขาก็ มาจ่ายอะไรเรียบร้อยผมมา ร้องเรียนวันนี้นะครับ แต่ว่า กลับโดนคนเนี้ยครับ เข้ามา ท้าทายผมนะครับมาว่า ผมมาร้องเรียนมาก
แต่เขาพยายามจะมาร้องเรียนกับตำรวจที่โรงพักว่า คือถ้ามีชาวบ้านมาโรงพยาบาลเนี่ย ถ้า จอดผิดที่ผิด ทาง ยังไงเนี่ยทุกคน เห็นพยานนะครับ ผม ถ่ายวีดีโอ เรียบร้อยนะครับ
เขียนใบสั่งได้ไหม อย่าถึงขั้นล็อกล้อกันเลย แต่ตำรวจนายนี้ไม่พอใจนี่นะฮะ ผมร้องเรียนปกติของ การจราจรปกติกับ โดน
คุณ นิพิ ษพลนะ ครับอายุ สามสิบสอง ปีนะครับ เป็นเจ้าของคลิป บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบห้า ตุลาคม ตำรวจคนนี้ครับที่นั่งตรงนี้ครับส ภฉะเชิงเทรานะครับมันกระ
ตอนนั้นตำรวจจราจรกำลังล็อกล้อรถยนต์ของเขาไปจอดอยู่ข้างโรงพยาบาลพุทธโสธรนะฮะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า เขาก็เข้าไปถามตำรวจว่าเปลี่ยนเป็นเขียนใบสั่งแทนได้ไหม
เพราะบางทีเนี่ยบางคนเขาต้องไปทำธุระต่อพอโดนล็อกล้อแล้วเนี่ยเขาออกมาแล้วเขาไปไหนไม่ได้
เขาต้องไปโรงพักไปไปจ่ายค่าปรับก่อนแล้วตำรวจถึงมาไขล้อให้นะที่ล็อกล้อนะฮะ
ออกใบสั่งเนี่ยอย่างน้อยคนออกมาจากโรงพยาบาลถ้าจะไปไหนต่อ ก็ไปทำธุระก่อน
แล้วก็ยังมาเสียค่าปรับทันนะฮะแต่ตำรวจตอนนั้นชี้แจงว่าทำแบบนั้นไม่ได้
ต้องล็อกล้อรถทุกคันที่ทำผิดกฎจราจร ก็เลยไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดฉะเชิงเทรา
แล้วศูนย์ดำรงธรรมเนี่ย เขา ก็นัดให้มาให้ข้อมูลที่สภ.เข้ามา ท้าทายผมนะครับเพราะว่าผมร้องเรียนมากเกินไป เมืองฉะเชิงเทรา
คุณนิพิพลบอกว่าจากนั้นต่อมาวันที่สองพฤศจิกายนคือเมื่อวานนี้ เขาก็มาให้ข้อมูลที่โรงพัก
แล้วทีนี้พอมาให้ข้อมูลที่โรงพักมาเจอตำรวจก็เริ่มถกเถียงกันเพราะความเห็นไม่ตรงกัน
ตัวคุณนิพิษพลเขาบอกเขายืนยัน ว่าเขาอยากให้ประชาชนอยากให้ตำรวจเห็นใจประชาชน
ประชาชนมาโรงพยาบาลแล้วถูกล็อกล้อเนี่ยโอ้โหมันเรื่องใหญ่ถ้าทำผิดเนี่ยเขียนใบสั่งก็พอ
แต่ตำรวจก็ยังยืนยันว่ายังไงก็ต้องล็อกล้อไม่อย่างนั้นก็ต้องไปแก้กฎหมายใหม่
ระหว่างนั้นนั่นแหละ คุณนิพิษพลบอกว่ามีตำรวจที่เป็นรองผู้กำกับการจราจรท่านหนึ่ง
ตะโกนขึ้นมาว่าจะมาร้องอะไรนักหนา
บรรยากาศมันก็เลยเริ่มตึงเครียด
เขาก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา เพื่อจะ บันทึก ภาพเอาไว้ เข้ามาท้าทาย ผมครับเพราะว่าผม ร้องเรียนมากเกินไป ค่ะ

ตำรวจก็มาบอกบอกไม่ต้องถ่ายหรอกแล้วลุกออกมาจากโต๊ะ
ปรีเข้ามาหาแล้วก็เป็นเหตุการณ์ตามคลิป
เขาเห็นว่าผมจะถ่ายรูปเขาเนอะ
เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องถ่ายรูปให้มาถ่ายตรงไม่ต้องมาแอบถ่าย
เขาก็เลยลุกขึ้นจากโต๊ะขึ้นมาเดินเข้ามาหาผม
แล้วก็วินาทีนั้นผมก็ด้วยความตกใจว่าจะมาทำอะไรหรือเปล่า
ผมก็เปลี่ยนโหมดกล้องจากถ่ายรูปเป็นโหมดวิดีโอ
ก็เลยบันทึกภาพทันช่วงที่เขาจับกล้องพอดีครับผม

ผมก็เข้าใจว่า หน่วยงานต้องดำเนินการวินัยตามกฎหมายต่อไป
แต่วันนี้ก็มาเหมือนปรับความเข้าใจกันว่า
มันอาจจะเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดซึ่งกันและกัน
ซึ่งโดยส่วนตัวผมไม่ได้มีอะไรติดค้างกับเขามาก่อนเลยครับ
เอาเป็นว่าล่าสุดนะฮะเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
จบลงก็คือเขาก็เคลียร์กันได้ อ่าทั้งสองฝั่งนะฮะ
คุณนิพิษพลกับทางรองภูมิกับจราจรที่เป็นคู่กรณี
ก็ไปคุยกันในห้องของท่านภูมิกับการสพเมืองฉะเชิงเซานะครับ
ทางรองภูมิกับก็ยอมรับเรื่องการสื่อสารผิดพลาด
แล้วก็มีความเครียดก็เลยก่อเหตุไปก็ขอโทษผู้เสียหาย
ทางฝั่งผู้เสียหายเขาก็ไม่ติดใจเอาความอะไร
ส่วนเรื่องการจอดรถในที่ห้ามจอดแถวโรงพยาบาลแล้วไปร้องศูนย์ดำรงธรรมเอาไว้เนี่ย
นะเพื่อจะให้เปลี่ยนจากการล็อกล้อเป็นการเขียนใบสั่ง
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะพิจารณาให้ โดยการอรุมอร่วย ค่ะ
ถ้าใครมาจอดในที่ห้ามจอดก็จะออกใบสั่งแทน
ส่วนหนึ่งก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มา จอดรถ แถวแถวโรงพยาบาลด้วยคุณหมอร้องเรียน วันนี้นะครับ บอกว่า
อ่าแต่ว่ายังไงถ้ามาจอดตรงที่ที่เขาห้ามจอด
ตำรวจบอก ถ้าถ้าไม่ไม่ทำงานตามหน้าที่เขาก็จะถูกหาว่าละเลยอีก
ค่ะ ก็จะเปลี่ยนให้จากการล็อกล้อเนี่ยเป็นเขียนใบสั่งกันแล้วกันอ่า